เรื่องราวต่างทั้งสร้างสีสันสร้างความสุขสนุกสนานกันก่อน
ไปดูหนุ่มคนนี้เขาทำอาชีพขายขนมปัง

แต่ดิฉันไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า

แทบจะอยากยกมือมาพนมรับพรกันเลยทีเดียวค่ะ
คุณชิสา ช่วยช่วยอ่านตามเขาพูดตามเขาพอไหวไหม ค่ะ
รู้เลยว่าแต่ก่อนเคยเป็นอะไรมา
ไม่บวชพระก็เป็นมรรคนายก

ของที่เขามาส่งเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ
มีอะไรบ้างขนมปัง ขนมปังแซนวิชเผือกซอส
วางเอาไว้ตรงนี้วางไว้เป็นกอง
เตรียมยกถวาย ขอให้สาธุชนพร้อมกัน ยกพนมมือ สาธุ

คือสิ่งที่เขาพูดเขาบรรยายเนี่ยมันเป็นเรื่องของขนมของอาหารเครื่องดื่มที่เขาส่ง
แต่รู้สึกว่าทำนองจังหวะจากคนในการพูดนะ
เหมือนพระสวดมนต์อะไรยังไงอย่างนั้นไม่ใช่ก็ใกล้เคียง
แล้วพนักงานที่เขาคอยจดตามนี่ทำยังไงต่อ

น่าจะยกมือมาพนม ไม่ใช่โอ้
ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมว่าคุณพี่ท่านที่เป็นคนส่งขนมปังที่เขาสาธยายเมนูที่เขาเอามาส่งเนี่ยนะ

ค่ะมรรคนายกค่ะ
คือบางทีอาจจะสับสนเมื่อก่อนดิฉันก็เรียกมรรคทายก
แต่ว่าทำความเข้าใจใหม่ไปหาความรู้มาใหม่แล้ว

นั่นแหละพี่เขาเคยเป็นมรรคนายกมาก่อน

ทายกคุณล่ะคะ
ไม่ต้องเถียงกันเอาเป็นว่าไม่ต้องเถียงกัน
แต่ว่าคือจริงคนเราทำอาชีพได้หลายอาชีพ

อาชีพหลักอาชีพเสริมก็ได้อันนี้เขาอาจจะแบบช่วงเสริมเขาก็อาจจะไปขับรถไหม
หรือว่านี่อาจจะเป็นอาชีพหลักแล้วช่วงเวลาว่างเขาก็อาจจะไปเข้าวัด
ช่วยกิจต่างของสงฆ์อะไรแบบนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ

เป็นเรื่องราวแบบว่าดีที่นำมาฝากกันคุณผู้ชมก็เลยประนมมือพร้อมกันแล้วสาธุ